ส่วนเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานเพิ่งเล่าไปเอง
แล้วก็คุยกันเองกรณีที่มาปิดแยกไฟแดง

ขบวนรถตู้นะบุรีรำอะนะ ถูกต้อง อยากรู้ใช่ไหมสรุปคือยังไง รอฟัง

ถูกต้องแล้ววันนี้เนี่ยทางฝั่งสายลมคลับเขามาเจอตำรวจแล้วด้วยนะ
โดนปรับไปแล้วด้วยค่ะรวมเนี่ยสี่พันบาท
ดูกันหน่อยเรื่องนี้ที่คนเขาขับรถไปไปถึงแยกไฟแดง
เห็นว่าฝั่งฉันไฟเขียวแต่ฉันไปไม่ได้
เพราะว่านู่นดูขบวนรถตู้คันนี้ที่แรกคิดว่าจอดเสียอยู่หรือเปล่า
แต่ไม่ใช่กลายเป็นว่าให้ขบวนรถตู้ที่เหลือ
ขับผ่านแล้วมีคนโบกอยู่เห็นไหม
แต่เหตุการณ์นี้ตอนท้ายขบวนที่คนโบกเนี่ยขึ้นรถไปแล้ว
แล้วคนในฝั่งนี้เข้าใจว่ามันหมดแล้ว
ขับพุ่งออกไปปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุ
รถตู้ชนด้วยนะคะเจ็ดสิบกว่าคันนะคิดดูแล้วกัน
แยกพัทรบพิษที่บุรีรำเขาจะไปทำบุญกันนะ
ที่วัดป่าเขาน้อยแต่มันเป็นคำถามของชาวบ้านเยอะเหลือเกิน

ที่จอดขวางกลางแยกก็คือในอำกับนายสุนะ มาพบตำรวจแล้วนี่นั่งหันหลังอยู่เนี่ยนะคะ อืมอ่าพี่เขาว่าไงพี่เขาว่าไงอยากรู้เลย คือเขาก็รับทราบข้อกล่าวหานั่นแหละ ในอำเนี่ยคือคนขับรถตู้ที่ลงมาโบกให้ขบวนรถผ่าน อ่าอ่า
หนึ่งคือจอดรถกีดขวางการจราจร
แล้วก็ทำสัญญาณจราจรโดยไม่ได้รับอนุญาต

ข้อหาข้อหาละ สองพัน บาทก็คือ สี่พัน

จอดขวางกลางสี่แยกอีกฝั่ง
อันนั้นก็โดนเรื่องกีดขวางการจราจร

อันนี้ที่ เมื่อวานเราเล่าไปว่าคือไปขอประสานกับตำรวจใช่ ไหม แต่ ตำรวจบอกว่าให้จัดการกันเอง เออ ครับ เออ ๆ อัน เนี้ย อันเนี้ยอ ยากรู้ ใช่ ใช่ ใช่แล้วนี่ ไงมันก็กลายมาเป็นประเด็นท้ายที่สุดพอบอกว่าตำรวจบอกให้จัดการกันเองแต่มันไม่ได้หมายความ อ๋อ
ว่าให้คุณมาให้สัญญาณเองไงก็เนี่ย
ก็เลยโดนไปนะคะแล้วเชื่อไหมความบุรีรัมย์ยังไม่ทันหายความกำแพงเพชรเข้ามาแทรกค่ะ มีอีกพี่เบิร์ตแต่คราวนี้ไม่ใช่รถตู้พี่เบิร์ตเห็นมอเตอร์ไซค์นี่ไหมคุณผู้ชม เห็นไหม นี่มาจอดขวางกลางแยกเพราะอะไรนั่นให้ขบวนรถแห่ ศพขับผ่านขบวนที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ นี่กลายอะอะทำไมเรื่องอะไรอีกอะทำไมอะ โอ้อ่า อ่า เออ อ๋อเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์อีก
คุณผู้ชมคะว่าเออเนี่ยเอางี้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูคลิปก่อนละกันค่ะ คุณผู้ชม ภาพเหตุการณ์มันคล้ายๆกันอันบุรีรัมย์น่ะรถตู้
ส่วนอันนี้เนี่ยกำแพงเพชรเนี่ยเป็นรถมอเตอร์ไซค์มาขวางคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเพราะว่าเรื่องเนี่ยเสียงแตกเหมือนกันนะที่มอเตอร์ไซค์มาจอดขวางกลางแยกอันนี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงเมื่อวานค่ะนี่คือสี่แยกโรงพยาบาลกำแพงเพชรเจ้าหน้าที่กู้ภัยอ่ะเขาก็เอามอเตอร์ไซค์มาปิดแยกทั้งสองฝั่ง
มันมีคำถามไงเอ๊ะมีวิธีการที่ดีกว่านี้ไหมที่จะไม่สร้าง ความเดือดร้อน เออแล้วชาวเน็ตก็เลยเสียงแตกคือฝั่งหนึ่งอะก็จะบอกว่าปิดถนนน่ะจริงๆต้องเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะ ไม่ใช่หน้าที่ของกู้ภัย ใช่ ใช่ แล้วคนที่มาจอดปิดแยกเนี่ยจริงๆเขาไม่ได้มีหน้าที่หอืมครับ ครับนั่นน่ะสิ นี่ ๆ อันนี้ อันนี้สำคัญนะ ที่ น้ำแข็งพูดนี่คือกฎหมายนะ อา รือเปล่าเขาเป็นกู้ภัย คนตาย คนตายไม่ ควรทำให้คนเป็นเดือดร้อนอันนี้ ฝั่งหนึ่งอันนี้ฝั่งหนึ่งนะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเห็นว่า ครับใช่ เ ออโอ้โฮ เออ อา
มันสักกี่คันกันเชียวฮะมัน ไม่ได้เสียเวลามากซะหน่อยก็ปล่อยให้ผ่านก็รอไปหน่อยไม่ได้ เหรอมันไม่เหมือน เออ ค่ะอืม อืม ไม่ไม่อันนี้อันนี้อย่า โกรธเบิร์ตนะต้องแยก เมื่อกี้ที่น้ำอ่านน้ำแข็งอ่านไงหนึ่งมันเป็นหน้าที่ของตำรวจ แล้วสองคือถ้าอย่างนี้จะมีคนมาอ้าง อย่างอื่น หรืองานศพอื่นแล้วบอกว่าอ๋อก็ขอปิดแบบนี้ได้อย่าง นั้นกฎหมายก็ไม่เป็นกฎหมายเด้ ครับ ค่ะใช่เออ อืม
แล้วชอบข่าวไหนติดตามข่าวรถตู้นี้ เป็น หนึ่งที่มีเม้นต์ขึ้นมาแล้วก็มี ข่าวเด็กหกขวบ รถตู้ขบวนรถตู้ ใช่ไหมอ่า

แล้วอย่าลืมนะว่าที่บุรีรำเนี่ยขบวนรถตู้มันมีรถไปชนด้วยใช่ไหม
ใช่ เออนั่นแหละครับคุณผู้ชมก็เรื่องของการปิดแยกนี่แหละ